รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
มูไนท์ สนับสนุนโดยใหม่
ถ่าน Panasonic Alkaline
ไปมูกับพวกเราหมูตัวพ่อหมูตัวแม่และมูขั้นเทพ
กับมูไนท์ทัวร์ไหว้พระ ถ้าพร้อมแล้วเราไปมูพร้อมๆกัน
กับพิธีกรขามูทั้งสามท่านเลยครับ

สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
กับมูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
มูเตรูไม่เข้าใครออกใครนะครับ
จะมูให้ทะลุถึงชั้นฟ้าหรือลึกล้ำถึงชั้นบาดาลต้อง มูไนท์
ตอนนี้เนี่ยกำลังเข้าโหมดสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นปีใหม่นะครับ

เป็นมูไนท์ทัวร์ไหว้พระกันอย่างที่เราบอกกันไป
และนี่คือโฉมหน้าแฟนๆรายการมูไนท์ทั้งยี่สิบท่าน

นี่คือทั้งยี่สิบท่านนะฮะที่เขาบอกมูไนท์ในชีวิตของคุณเนี่ยเป็นยังไง
แล้วเขาก็จะได้ไปทัวร์กับเราในวันนี้

วัดอื่นเยอะแยะมากมายทำไมถึงไม่ไป
เมื่อครั้งแรกเริ่มสร้างกรุงรัตนโกศิลป

ย้อนสิสมเด็จเจ้าพญามหากษัตริย์ศึก

เสกน้ำอาบตัวที่วัดสแก่

จึงเปลี่ยนชื่อวัดสแก่เป็นวัดสะเกด

จะเริ่มต้นให้ก่อให้เกิดความมั่นคงชีวิต

คือวัดสะเกดเนี่ยคือวัดภูเขาทองเนี่ยแหละถูกไหมฮะ
ถูกต้อง แล้ววัดวัดอีกวัดที่เราจะไปคือ

เป็นเมืองของพระอินทร์คือสุทัศนา
คือเมืองแห่งความสำเริงสำราญ

คือชั้นสุทัศนา
หรือชั้นดาวดึงเพราะฉะนั้นเนี่ย

วัดแห่งความสุขดังนั้นปีใหม่คือเปลี่ยนความสุข

เอาละครับวันนี้นะครับใครที่ไม่ได้มาหรือไม่ได้ดู
ถือว่าพลาดสุดๆนะครับเพราะปีนี้บอกเลยนะครับ

ต้องขอขอบคุณมากนะครับสำหรับสปอนเซอร์ใจดีของเรานะครับ

อย่างนี้เราพร้อมแล้วอย่าเสียเวลาขึ้นรถเลยดีกว่าป่ะ
วันนี้ทุกคนพร้อมอกพร้อมใจพร้อมร่วมบุญกันตั้งแต่เช้าตรู่
ทัวร์ไหว้พระของเราก็บริการกันอย่างดีตั้งแต่บันไดรถอาหารข้าวหวาน
ของว่างครบครันให้อิ่มท้องก่อนมูครับ
อิ่มท้องกันแล้วก็แจกของกันเรียกน้ำย่อยพอสนุกกันนะครับ
ต้องขอโทษนะครับนัดมาตั้งแต่หกโมงเช้าเพราะตอนแรกเราคิดว่าจะให้ใส่บาตรก่อน
แต่ว่าตอนหลังมีความผิดพลาดนิดนึงคุณพระดำมาช้า ก็เลยก็เลยไม่ไม่สามารถที่จะ
บรรดาพิธีกรฉันน่ะมาคนแรกอีบ้า
ลองก้มดูใต้เก้าอี้ของตัวเองถ้าเก้าอี้ใครมีโลโก้มูไนท์แบบนี้
เราก็จะให้ พระขัน พญานาคราชเรียกทรัพย์กันภัย เป็นไง ฮะ โอ้โห
นี่สีนาคเนี่ย เป็นพระขันกันภัยเรียกทรัพย์พญานาคราช สีนาค
เอาละครับตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ลานธรรมวัดสะเกตราชวรมหาวิหาร
นะครับและนี่คือวัดแรกนะครับที่เราจะพามาทัวร์กันนะครับ

ว่าสุดยอดของการดูดวงก็ต้องคิดถึง
อาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศ อาจารย์ฟันธง แม่
เรามาดูราศีแรก ใช่
คือราศี ราศีเมษ เมษ
ในปีที่ผ่านมาดวงราศีเมษเป็นยังไงฮะอ่า
ราศีเมษก็เป็นราศีบนดวงเมืองเพราะฉะนั้นเวลาคนเกิดราศีเมษดวงจะเป็นยังไงให้ดูดวงเมือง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

การเงินราศีเมษจะดีขึ้นบ้างไหมฮะ
เรื่องการเงินต้องดีกว่าปีสองร้อยหกสิบที่ผ่านมาแน่นอน
แล้วการที่มีดาวเสาโคจรเข้าเรือนสู่พระเนี่ยแปลว่าอะไร
แปลว่าราศีเมษที่ทำเกษตรกรรมราศีเมษที่ทำอสังหาริมทรัพย์
ราศีเมษที่ทำเกี่ยวข้องกับเรื่องของ

มันจะดีมากและก็จะส่งผลให้เกิดรายได้
ใครอยู่ราศีเมษและยังเป็นโสดนะ
ปีสองพันร้อยหกสิบเอ็ดมีเกณฑ์แต่งงาน

เสริมดวงแก้เคล็ดเสริมดวงชะตาไหว้พระที่ไหน

คุณต้องผูกเหตุไว้กับศรัทธาที่มีมาแต่ครั้งดูเมือง
หนึ่งเสาหลักเมืองหรือสารหลักเมือง
เพราะหลักเมืองกรุงรัฐนสินคือดวงชะตาของคุณนี่
ราศีเมษคุณต้องไปไหว้สักการะอ้าว
คนต่างจังหวัดล่ะหลักเมืองประจำจังหวัดของทุกจังหวัดมี
สองภูเขาทองวัดสะเกดมากราบสักการะและบูชา
ไหว้พระมหาธาตุเจดีภูเขาทอง

ถึงแล้วครับ วัดสะเกตราชวรมหาวิหาร

ชนิดราชวรมหาวิหาร

มีจุดเด่นคือพระบรมบรรพต

ภูเขาทอง วัดสะเกต
เป็นวัดเก่าแก่ตั้งแต่สมัยอายุทยา

พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชครับ

ในอุโบสถวัดสะเกดนะครับ

รอบอุโบสถเนี่ยจะมีใบเสมาคู่นะฮะ
แล้วก็รอบที่เห็นนั่นคือหลักฐานว่าอะไรครับ

เป็นการบูรณะโดยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก

คือวัดนี้สร้างมาตั้งแต่กรุงศรียา
แต่ก็ไม่ได้ใหญ่โตหรือว่าสมบูรณ์
เมื่อท่านขึ้นครองราชแล้วฟาร์มที่ท่านเคยมาส่งน้ำที่วัดนี้
เสกน้ำอาบตัวแล้วได้ไปแก้ปัญหาเกิด
เขาเรียกว่ากระบดกลางเมืองพญาสันไง
ที่เมืองธนบุรีแล้วท่านก็ได้ครองราชเป็นกษัตริย

มีเสนาสนะบริเวณเรียบร้อยงดงาม
แสดงว่าพระรอบนี่เป็นพระของเก่าของแก่หมดเลยเหรอฮะ

รับเป็นเจ้าภาพบุรณะหมดไปเป็นสิบล้าน

ทำไมเพราะผมหมอประเสริฐรวยเอารวยเอาเข้าใจไหม

ท่านรับบุรณวัดสะเกดทั้งหมด
โดยไม่รบกวนเงินใครเลยเนี่ยบูรณะแล้วหมดบางทีรับ ไม่บอกใครด้วยไม่ประกาศด้วย ไม่ได้บอกใครด้วย
นี่คือคนดีที่ปิดทองหลังพระสังเกตนะว่าพระโบสถเนี่ยจะมีซุ้มเสมา
เสมาที่รอบพระโบสถเนี่ยเนี่ยจะเป็นเอกลักษณ์เป็นเอกลักษณ์ที่เป็นเลิศหรือเป็นที่เดียวเลย
ที่มีเครื่องประกอบแบบนี้ไม่มีซุมเนี่ยอันนี้มีซุมเสมาซุมเป็นซุมพ่อบร้อยแล้วทำไมถึงมี๒เป็นคู่
วัดที่กษัตริย์สร้างจะมีเสมาคู่จำไว้
หนุ่มสังเกตไว้ว่าภายในพระโบสถเนี่ยใหญ่
โตโอโถงกว้างใหญ่ สังเกตไหม แล้วรูปลายเขียนประกอบ ฮะ ครับ
คือเป็นไตภูมิพระร่วง ที่ว่าด้วยเรื่องของสวรรค์ชั้นต่าง ๆ เห็นไหม
แล้วด้านหลังพระอุโบสถนี่เป็นปางชนะมาร

พญามารปรมิมสมิสวัตตีพามาร
แล้วด้านนี้ก็เป็นพวกเทพพรมอะไรท่านต่าง
เขาปฏิบัติจนได้ชั้นสูงก็มี
แปลว่ามันไม่ใช่แค่เทวดานะที่อยู่สวรรค์ชั้นสูง
ยักษ์ที่ปฏิบัติสมาธิมีบำเพ็ญศีลภาวนาก็มี
เขาก็ขึ้นไปเป็นเทวดาชั้นสูงขึ้นไป
บุคคลผู้วาดภาพประวัติศาสตร์ในต้นกรุงรัตนโกสินทร์

ที่เป็นวาดภาพแต่โบราณ
แล้วเนี่ยเป็นภาพแต่ชั้นเดิมซึ่งมีมาตั้งแต่ต้นรัตนโกศิลป์
สะเกดนั้นมีภูเขาทอง
หรือวัดภูเขาทองกลางเมือง ฮะ
แล้วเจ้าวาดของวัด ภูเขาทองก็จะเป็นตำแหน่งสำคัญ
วัดสะเกดจึงมีตำแหน่งสมเด็จพระสังฆราชในอดีตเนี่ยถึงสององค์
แต่หมายถึงว่าหนึ่งองค์เนี่ยครองวัดสะเกดและหนึ่งองค์ไปครองวัดมหาธาตุ
หมายความว่าตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่ประมาณห้าหก
ใครอยู่วัดใดก็ตามทีถ้าได้เป็นสมเด็จพระสังฆราชได้รับการโปรดก้าว
จะต้องไปครองวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษอยู่หน้าวัง
เข้าใจไหมเพราะฉะนั้นอดีตของเจ้าวาดที่เนี่ยเคยไปครองและเป็นสมเด็จสังราช
และในปีสองร้อยหกถึงสองร้อยแปดสมเด็จพระสังฆราชอยู่ยาโนไทย
เป็นสมเด็จพระสังฆราชพระองค์หนึ่งพระองค์ที่สิบห้า
แล้วก็มาเป็นสมเด็จพระพุทธาจารย์ เกี่ยวอุปเสโน
เป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช
เพราะว่าสมเด็จพระยานสังวรสมเด็จสังราชวัดบวรนั้น
ทรงพระประชวนและอายุยืนยาวจนถึงร้อยปี
สมเด็จพุทธจารย์เลยเป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จสังราช
เพราะฉะนั้นวัดนี้ถือว่าเป็นพระรามที่สำคัญ
เดิมทีเดียวเนี่ยพระวัดนี้ได้ชื่อว่านุ่งห่มเรียบร้อย
แล้วเวลาห่มออกนอกวัดก็จะห่มแบบแปลกกว่าที่อื่น
เรียกห่มมังกร จะมีเทคนิคการห่มแบบพิเศษ

ที่นั่งนี้เนี่ยเป็นที่นั่งของพระสมเด็จพระพุทธจารย์อดีต เจ้าวาด
แม้สิ้นไปแล้วก็ตั้งเอาไว้แล้วไม่ให้ใครนั่ง
แสดงว่าพระวัดนี้ระลึกนึกถึงบุรพาจารย์แต่อดีตผู้เป็นเจ้าวาด
การนั่งของพระพุทธาจารย์อดีตเจ้าวาด
การไหว้พระและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรามีความเชื่อว่า
พระพุทธรูปหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะมีเทวดารักษา
ผมจะนำชุมนุมเทวดาท่านทั้งหลายที่มากับผม
หรือว่าท่านที่ได้ชมก็ตั้งดวงจิตพนมมือ
ลึกนึกถึงเทวดาที่รักษาในองค์พระ
ทีเปรัตเทจะคาเมตรุวนาคาหเนเอเคหะวัตุมมหิเขเตภุมาจายันตุ
ธัมมสนกาโลอายัมพทันตา

เราสังเกตนะครับวัดใดเป็นมงคลวัดใดมีวัดปฏิบัติที่งาม
โต๊ะหมู่บูชาเป็นระเบียบเรียบร้อยไม่ลกลุงรัง
สะอาดสะอ้านฝุ่นไม่มีนี่คือวินัยในศีลในธรรมแห่งวัดแห่งพระ
ที่ท่านสะท้อนให้เห็นในทุกสิ่งอย่าง
เพราะฉะนั้นในวัดสะเกดนะอุโบสถท่านทั้งหลายจะเห็นได้ว่า
ทุกอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยเจริญตาเจริญใจ
อีกหนึ่งพระสำคัญพระพระองค์นี้เป็นพระเกี่ยวกับอะไรฮะอาจารย์
เป็นพระประจำพระชนมวารในสมเด็จพระนเรศวรมหาราช
แล้วอยู่ในพระราชวังจันทร์ที่เมืองพิศโลกสองแควร์มาแต่การก่อน
รัชกาลต้นน่าจะสองหรือสามชะลอพระเพราะเกรงว่าจะมีภัย
พระใหญ่อยู่ในหัวเมืองอันเชิญเข้ามาในกรุงเทพเอาพระองค์นี้มาไว้ที่วัดสะเกด
ภายในวิหารประดิษฐานพระพุทธรูปองค์ยืนชื่อว่าพระอัฏฐารสศรีสุคนทศพลญาณบพิตร
ศิลปะสกุลช่างสมัยสุโขทัยตอนต้นอายุประมาณเจ็ดร้อยปี
เป็นพระพุทธรูปยืนที่มีความสูงที่สุดในกรุงเทพ มีความสูง ยี่สิบเอ็ด ศอก หนึ่ง นิ้ว
หล่อด้วยทองสำริดทั้งองค์โดยไม่มีการเชื่อมต่อนับว่าเป็นการหล่อพระพุทธรูปด้วยโลหะ
ที่มีขนาดสูงใหญ่ที่สุดเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ชนชาติไทยครับ
หล่อด้วยทอง สำริด ทั้งองค์ ทอง สำริด เข้าใจเท่าว่าทองสำริดไหม

ทองสำริดก็คือหล่อด้วยโลหะทองแดง ทองเหลือง เงินทองคำ

หลายๆชิ้นเรียกว่าทองสำริดสักเคกามิจะรูเปกริสิคารตเตจันตริเค วิมา นิ
ความรู้ได้ความรู้เยอะขึ้นจากที่ไม่เคยรู้อะไรได้เราเจาะลึกมากขึ้น
เราได้รู้จักอาจารย์รักเขาเก่งเขาเขารู้เรื่องด้านนี้ศาสนาเยอะมาก
ทุกทีที่มาเนี่ยคือจะกราบแต่ตรงนี้ค่ะไม่เคยได้เข้าข้างในตรงนี้เลย
โหนึกว่าเป็นเป็นโอกาสที่ดีมากเลยอะที่ทางรายการมูไนท์แบบให้เรามาอะไรเรียนรู้ครั้งนี้ค่ะ
ขอให้จัดอีกนะคะ แล้วจะสมัครมาอีกค่ะอยากร่วมอีกค่ะ
คนทุกคนที่มาเนี่ยจะต้องมาไหว้ที่มาไหว้ที่เจดีอันนี้และปิดทองที่เจดีหรือพระตรงนี้
มีดอกมาลัยมีพวงมาลัยดอกไม้มาก็ต้องมาสักการะที่นี่ นะ
ใครอยากซื้อที่ซื้อซื้อบ้านได้นะให้ลองอธิษฐานที่นี่
ให้เป็นกำลังเกิดปฏิหารประธานพรมายังข้าพเจ้าทั้งหลาย
ลาหูโคจรทัพราศีกรกฎมาตั้งแต่วันที่สี่สิงหาคมปีที่แล้ว

กลัวคือตาย